เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้ค่ะ

เพื่ออยากจะให้ช่วยกันแจ้งเบาะแสตามหาตัว
คนขับรถเก๋งสีดำ
คนขับรถเก๋งสีดำคันนี้เนี่ย
ขับรถไปชนกับรถจักรยานยนต์
แล้วก็ลากร่างติดไปใต้ท้องนะ

ไม่ลงมาดูเหมือนตั้งใจจะทับแล้วก็หนีไปอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนนะคะ

อันนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะ

ของนายระวิพาทอันทพันธ์อายุสิบเก้าปี

คือขับมาเนี่ยระยะกระชั้นชิด

รถเก๋งไปเฉียวท้ายรถจักรยานยนต์
และรถจักรยานยนต์กระเด็นขึ้นไปบนทางเท้า
ชนกับป้ายสถานีบริการสวัสดิการ

แล้วก็น้องไบร์ทเนี่ยนะกระเด็นไปอยู่ข้างทางเข้า
หน้าตรงสถานีบริการสวัสดิการนะคะ
คนขับรถเก่งสีดำขับหนีไปเลย
ทางญาติเขาไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ที่สพสัตหีบแจ้งความเอาไว้เรียบร้อย
เพื่อที่จะติดตามตัวคนที่ขับรถเก่งสีดำคันนี้

เดี๋ยวเราไปดูภาพจำลองเหตุการณ์กันหน่อย

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนดึกเที่ยงคืนแล้วอะค่ะ

เกิดขึ้นเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที
กันยายนที่ผ่านมารถเก๋งสีดำคันนี้
ขับตามหลังรถจักรยานยนต์ของน้องไบร์ทมานะคะ
นี่คือถนนหมายเลขสามเส้นทางสัตหีบพัทยา
พอมาถึงช่วงทางโค้ง
ก่อนถึงสถานีบริการสวัสดิการภายในฐานทัพเรือสัตหีบ

ขับตามรถจักรยานยนต์มาแล้วก็ไปเฉียวรถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ
รถจักรยานยนต์กระเด็นขึ้นไปบนทางเท้า
แล้วก็ไปทับแนวต้นไม้หลังป้ายสถานีบริการสวัสดิการภายในฐานทัพเรือสัตหีบ
รถเก๋งก็พุ่งขึ้นไปชนทับป้ายอะค่ะ
แล้วก็ทับร่างน้องไบร์ทด้วยค่ะ
แล้วก็ลากร่างน้องไบท์ไปพร้อมกับป้ายค่ะ

จนกระเด็นไปอยู่บริเวณทางเข้าสถานีบริการสวัสดิการนะคะน้องไบ

คนขับรถเก๋งสีดำคันนี้แทนที่จะจอด
จะลงมาช่วยจะมาดูกลับรีบขับรถเข้าไปทางค่ายนาวิกโยธินแล้วก็หลบหนีไปเลย
ทั้งที่ชนเขาทับร่างเขาลากร่างเข้าไปเนี่ยจนร่างเขาหลุดออกมาเนี่ย
คุณจะไม่รู้ได้ยังไงไม่รู้สึกได้ยังไงไม่ลงมาดูแมลงแล้วหนีไปเลยอะค่ะ
แล้วก็ขับเข้าค่ายทหารไปเลย
คือมันจะมีภาพเหตุการณ์ช่วงที่ขับรถเข้าค่ายทหารด้วยแล้วที่เขาจับภาพกันไว้ได้นะ
กำลังตามหาตัวกันอยู่นะครับ
ทีมข่าวของเรานะครับคุณระวีการแก้ววิจิตร
ติดต่อไปยังแม่ของน้องไบร์ทผู้บาดเจ็บนะครับ
ก่อนจะเดินทางไปพบคุณแม่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพื่อสอบถามถึงอุบัติเหตุรถชนที่เกิดขึ้นกับน้องไบร์ท
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ
นางสาวจันสว่างฤทธวันอายุสามสิบเก้าปีแม่ของน้องไบร์ทบอกว่า
คืนวันเกิดเหตุทันทีที่ทราบข่าวก็รู้สึกตกใจมากทำอะไรไม่ถูก
ไม่คิดว่าลูกชายจะบาดเจ็บขนาดนี้
ทันทีที่เห็นสภาพลูกชายบาดเจ็บตอนนั้นรู้สึกกลัวแล้วก็กังวล
ว่าเขาจะได้รับกระทบกระเทือนทางสมองหรือไม่ ตกใจมาก ตอนแรกเขาแจ้งแค่ว่ารถจักรยานเฉี่ยวชนไงคะอ่าเราก็ไม่คิดว่ามาถึงจะเป็นหนักขนาดนี้ พอมาเห็นสภาพของลูกชาย บอกจะเป็นลมค่ะ เขาอยู่ในลักษณะ เขาก็นอนนอนน่าจะนอน คว่ำหรือตะแคงประมาณนี้ค่ะเพราะมามันมันเลือดเห็นตอนเลือดอย่างนี้แล้วไง
แม่ของน้องไบร์ทบอกว่าตอนนี้น้องไบร์ทยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะฮะ
ก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมแล้วก็พรบรถจักรยานยนต์นะครับ
เนื่องจากเป็นรถจักรยานยนต์ป้ายแดงเพิ่งออกมาได้ไม่นาน
แต่ก็มีค่ารักษาพยาบาลส่วนต่างที่ครอบครัวต้องหาเงินมาจ่ายให้กับโรงพยาบาลนะครับ
รวมแล้วก็ร่วมสองหมื่นบาทนะฮะ
อุบัติเหตุในครั้งนี้ทำให้น้องไบร์ท มีบาดแผลที่บริเวณใบหน้าแล้วก็หายปลาร้าหักนะครับ
ต้องผ่าตัดนะครับเบื้องต้นแพทย์ได้เย็บแผลแล้วก็ทำศัลยกรรมที่ใบหน้าเรียบร้อยแล้ว
ส่วนการผ่าตัดหายปลาร้าหักตอนแรกคุณหมอจะผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็กวันพรุ่งนี้
แต่เนื่องจากวันนี้น้องไบร์ทยังมีอาการบาดเจ็บบริเวณหายปลาร้า ก็เลยต้องรอดูอาการชะลอการผ่าตัดออกไปก่อนนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าคนที่ขับรถเก๋งคันนี้นะคะ
พอขับรถชนรถจักรยานยนต์ของน้องไบร์ททับร่างน้องไบร์ทแล้วก็ลากไป
จนร่างน้องไบร์ทหลุดออกมายังไม่หยุดแล้วขับรถเข้าไปในค่ายกรมหลวงชุมพรนาวิกโยธิน
ขับรถเข้าไปในค่ายทหารเรามีภาพจังหวะที่ขับเข้าไปภาพนี้ค่ะ

ใช่ค่ะ แล้วก็หนีไปเนี่ยค่ะจริงน่าจะเห็นหน้าค่าตาพอจะจำได้แหละ
คือกล้องอาจจะไม่ชัดมากแต่ผมว่ามันเห็นรายละเอียดได้
คือเห็นแล้วแบบถ้าคนแถวนั้นรู้ว่าเป็นใคร

ทะบงทะเบียนแบบนี้รถแบบนี้รุ่นนี้อย่างนี้
อืมเนี่ยค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับเพื่อนรุ่นพี่ของน้องไบร์ทนะคะ
ทำงานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อด้วยกันนะคะ
เล่าให้ฟังว่าตอนรู้ข่าวว่าเพื่อนถูกรถชน
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะบาดเจ็บหนักขนาดนี้นะคะ
เพราะว่าก่อนที่เขาทั้งสองคนจะช่วยกันขี่รถจักรยานยนต์ไปไล่

ตามเส้นทางที่รู้ว่ามีรถเก๋งขับเข้าไปในค่ายทหารนาวิกโยธินเนี่ย
เพื่อนรุ่นพี่ทั้งสองคนก็เลยตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่า
การชนแล้วก็ลากคนเจ็บไปในลักษณะแบบนี้เนี่ย
กระจังหน้ารถต้องมีร่องรอยการถูกชน
ซึ่งในคลิปช่วงที่รถเก๋งขับเข้าไปในค่าย
แล้วก็ออกไปทางประตูอีกด้านหนึ่งของค่ายทหาร

เหมือนกับรถเก๋งถูกถอดกระจังหน้ารถออก
คาดว่าคนขับน่าจะมีเวลาที่จะถอดกระจังหน้ารถออก

นี่คือจังหวะขับเข้าไปในค่ายทหาร
กว่าจะออกมามันมีเวลาเปลี่ยนกระจังหน้ารถน่ะ
คือภาพตอนออกไปเนี่ยกระจังหน้ารถมันไม่มี

เหมือนกับถูกถอดออกไปหรือว่ามันร่วงลงมาหรือยังไง
หลุดระหว่างทางกับไปจอดแล้วถอดออก ค่ะ

เขาบอกว่ามีทหารให้ข้อมูลนะ
ว่ามีรถเก๋งสีดำกระจังหน้า
คล้ายถูกชนขับเข้ามาในค่ายทหารจริง
แล้วทหารก็พยายามให้สัญญาณขอให้หยุดตรวจ
แต่รถเก๋งสีดำคันนี้ไม่ยอมหยุด
เร่งเครื่องขับรถผ่านไปเลยอะค่ะ
แม่กับเพื่อนของน้องไบร์ทเนี่ยก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุนะคะ
รวมถึงไปดูจุดที่ติดตั้งกล้องวงจรปิด
แล้วก็นำทางเข้าไปในค่ายทหารที่เปิดให้รถผ่านเข้าไป
ก็ไปตามทางเลี้ยวขวาเข้าไปไปเจอชุมชนหมู่บ้านทุ่งโปร่ง
ปรากฏว่าจู่คนขับรถเก๋งสีดำ
โทรศัพท์ติดต่อมาที่เพื่อนรุ่นพี่ของน้องไบร์ทนะ
ระหว่างที่คุยกับผู้สื่อข่าวของเราอยู่เลย

ขอนัดคุยเจรจากับแม่ของน้องไบร์ทค่ะ
ขอคุยเจรจาที่โรงพยาบาลเขาจะชดใช้ค่าเสียหายให้
แล้วนักข่าวเราอยู่พอดีไงเดี๋ยวไปดูจังหวะตอนที่คุยกันนะคะ
นี่ค่ะก็เจรจากันทางโทรศัพท์นะคะ

ก็เลยจะมีการไปเจรจาต่อหน้าร้อยเวรเจ้าของคดีค่ะ

เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ประกันของรถเก๋งคันสีดำ

เขาจะมีการตรวจสอบพรบรถยนต์
แล้วก็จะดำเนินการชดใช้ค่าเสียหายตามกฎหมาย

ก็จะพิจารณาความผิดตามกฎหมายต่อไปนะคะ

เพราะชนแล้วหนีไปเลยเนี่ยค่ะแล้วเขาเจ็บสาหัสเจ็บหนักอะ

ที่สำคัญก็คือถ้าติดต่อมาแล้ว
พร้อมเจรจาช่วยเหลือเยียวยารับความผิดเนี่ย
ก็ต้องไปเปรียบเทียบด้วยว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ย
เหมือนกับคนในรถเก๋งสีดำ
ที่เห็นเสื้อแดงที่เห็นขับเข้าค่ายทหารหรือเปล่า